คุณผู้ชมครับเรื่องเหตุวางระเบิดรถยนต์ที่แฟลต์ตำรวจนราธิวาส
ก็ต้องยอมรับล่ะจะเป็นเหตุสุดวิสัยหรือเปล่า
แต่ว่ามันกระทบต่อความรู้สึกขวัญกำลังใจของทั้งตำรวจและของทั้งชาวบ้าน

ทำให้ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ามีคำสั่งย้ายท่านผู้กำกับเมืองนราธิวาสแล้ว
นะครับย้ายแล้วฮะ หลังเกิดเหตุ ระเบิดรถยนต์ที่ผมได้รายงานไป
คุณผู้ชมคุณผู้ชมครับจากเหตุระเบิดนะครับ
วางระเบิดรถยนต์ที่แฟลต์ตำรวจในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาส
แล้วตอนนั้นทำให้ตำรวจแล้วก็ประชาชนได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสอง พฤศจิกายนสักเที่ยงครึ่งได้คุณผู้ชม
ส่งผลให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว
และขาดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ

นี่แหละอาจจะเป็น สาเหตุที่ทำให้มีคำสั่งย้าย
คือมันจะเป็นวิกฤตศรัทธาที่ประชาชนมีต่อตำรวจด้วย
ก็เล่นโอ้โหระเบิดกันตรงแฟลต์ตำรวจ
มีโรงเรียนด้วยมีโจรผู้ว่า

ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
มีคำสั่งให้พันธุ์ตำรวจเอกเจฟฟรีย์ สายมานกุล
ถ้าผมอ่านนามสกุลท่านผิดขออภัยด้วย
ท่านผู้กำกับการสพเมืองนราธิวาส
ไปช่วยราชการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิม
และให้พันธบรวจเอกรณสุรวิทย์
นะฮะถ้าผมอ่านชื่อท่านนี้ผิดอีกผมก็ต้องขออภัยด้วย

ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส
รักษาราชการแทนท่านภูมิกับการสพเมืองนราธิวาสครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป

ทั้งนี้เพื่อให้การปฏิบัติราชการและการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ
สามารถปฏิบัติการเชิงรุกควบคุมพื้นที่
และแสวงหาความร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่ให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
สำหรับคำสั่งนี้ออกมาในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้หลังจากที่
พลตำรวจโทนันทเดชได้ร่วมกับพันตำรวจเอกเจฟฟรีย์
ร่วมกันต้อนรับพลเอกภัยบูลคุ้มฉายาท่านองคมนตรีครับ
คือท่านไปปฏิบัติภารกิจไปเยี่ยมไปปลอบขวัญ
ไปให้กำลังใจตำรวจสพเมืองนราธิวาสและประชาชน
ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุวางระเบิดรถยนต์ครับ